จับโจรขโมยชุดชั้นในอีกแล้วค่ะ คราวนี้อยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่จับได้เป็นหนุ่มอายุ สามสิบห้า ปี เขาเลือกนะคุณ ไม่ใช่ว่าจะเป็นชุดชั้นในแบบไหนแล้วก็เอาไปได้หมดนะ เขาจะเลือกเฉพาะที่เป็นลายลูกไม้ อ่าฮะ ครับ เขาเลือกแบบไหน อ๋อชอบลูกไม้
เป็นลูกไม้เท่านั้นค่ะ ซึ่งกล้องก็จับภาพได้ชัดเจนถึงพฤติกรรม ยานพาหนะ หน้าตา
นี่เวลาตีสองนะคะยี่สิบสามมกราคมเนี่ยค่ะซึ่งชุดชั้นในที่ถูกขโมยไปเนี่ยนะ
เป็นของนางสาวสายฝนพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
คือเธอติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ไงแล้วก็เลยเอาภาพนี้มาเป็นหลักฐานไปแจ้งความ
คนร้ายรายนี้ก็คือนายนิรุธปินตาอายุสามสิบห้าปีเป็นพนักงานทำความสะอาดค่ะ
ไปรวบตัวได้พร้อมของกลางเป็นชุดชั้นในผู้หญิงลูกไม้กว่า สามสิบ ชุด
โดนจับพร้อมของกลางขนาดนี้มีเหรอไม่สารภาพ
หลักฐานชัดเจน ยอมรับสารภาพแต่โดยดีบอกว่า
ผมชื่นชอบกางเกงในและชุดชั้นในผู้หญิงมานานแล้ว
ก็เลยไปตระเวนขโมยเพื่อเอามาเก็บสะสม
และจะชื่นชอบที่เป็นลายลูกไม้เป็นพิเศษ
แล้วก็จะเอากางเกงในของผู้หญิง มาสวมใส่อยู่เป็นประจำ
ไม่ได้สะสมอย่างเดียวนะคะเอามาใส่ด้วย
คือจริงถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพอินเตอร์เน็ตเนาะ
ก็คือเจ้าหน้าที่ให้เขาถอดกางเกงอะ ครับ
เขาใส่กางเกงในผู้หญิงสีชมพูลายลูกไม้อยู่
คือตอนเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มเนี่ยเขาใส่ชุดบอลสีน้ำเงินนะ
เสื้อบอลเกงบอลแต่ ให้ถอดกางเกง พอถอด
กางเกงในของเขาเป็นกางเกงสีชมกางเกงใน
สีชมพูนี่ สีชมพูเลยและเป็นของผู้หญิง เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า นี่เนี่ยเนี่ย เขาชอบ
ถอดกางเกงในออกมาเดี๋ยวนี้เพราะมันคือ
ซึ่งเขาก็จะเอาไปเก็บเอาไว้ในกระป๋องสีขนาดใหญ่
คือทำทำกระป๋องสีขนาดใหญ่เนี่ยเอาไว้เป็นที่เก็บชุดชั้นในฟังเสียงฟัง

ทั้งหมดกี่รายที่เราขโมยมาเนี่ย สองรายนะครับ อืมแล้วเราเอามาทำไมฮะ
ไหนครับ สะสมมาได้ครับ ครับ เอามาสะสม ถังสีโจตัน แล้วก็
แล้วผู้เสียหายเขารู้ไหมตอนที่เราเอาของเขามาเนี่ย รู้
แล้วครับ มาชี้แล้วครับ ทำไมเราต้องเน้นลูกชุดลูกไม้เพราะอะไร
มันสวยครับ คือเอาแบบนี้นะคะ ดิฉันแนะนำว่า ครับ ครับ
ไปซื้อค่ะไปซื้อมาใส่ไปซื้อลูกไม้ซื้อให้แฟน
ซื้อให้พี่ซื้อให้น้องอะไรก็บอกพนักงานไป ไม่เหมือนกัน
เขาอาจจะชอบให้มันใส่ไปแล้วแล้วมีกลิ่นของผู้หญิงอย่างนี้นะ
แต่คุณก็เอามาใส่เป็นของตัวเองอยู่ดีไงมันไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นไปซื้อเถอะค่ะ
ไปซื้อกางเกงในมือสองก็ยังได้อย่าไปเบียดเบียนคนอื่น
การขโมยของเขาแบบนี้ใครสงสัยว่าชุดชั้นในตัวเองถูกขโมย
มาดูของกลางก็มาได้ที่สถานีตำรวจภูทรหางดงเชียงใหม่นะคะ
แต่ว่าเป็นดิฉันดิฉันก็คงไม่เอาคืนแล้วล่ะ
แต่ตำรวจอยากให้ไปแจ้งความไว้นะฮะจะได้เอาผิดกับผู้ชายคนนี้ได้นะครับ